สวัสดีครับในระยะนี้ถึงแม้ว่าฝนจะลดลงกว่าช่วงก่อนหน้านี้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์น้ำในเขื่อน
เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ที่มีเขื่อนอยู่ใจตุ้มต่อมนะครับ
เพราะว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเขื่อนที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงบ้างเขื่อนไหน
เป็นเขื่อนที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็จับตาอย่างหนัก
คืนนี้ครับอยู่ที่จังหวัดสกลนครปีที่แล้วเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับน้ำ
ทำให้เกิดภาวะภัยต่างนะครับที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต
ตอนนี้ครับสถานการณ์น้ำในเขื่อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเขื่อนน้ำอู่นั่นเองนะครับ
ดังนั้นต้องจับตาอย่างต่อเนื่องใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
อีกหนึ่งเขื่อนนะครับเขื่อนแก่งกระจานนะครับจังหวัดเพชรบุรีก็มีปริมาณน้ำในเขื่อนอยู่ที่ เก้าสิบสอง
เขื่อนศรีนครินจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
อีกหนึ่งเขื่อนนะครับที่น่าจับตามองก็คือเขื่อนวชิราลงกรจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ที่ แปดสิบสอง
ซึ่งเขื่อนต่างเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าหากสังเกตดูดีก็จะพบว่าตั้งอยู่ในจังหวัดที่อยู่ติดกับแนวเทือกเขานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นประการสำคัญในการดักเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดมายังเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับก็หอบเอาความชื้นเข้ามาสะสมตามภูเขาแล้วก็น้ำตามภูเขาต่างๆเลยนี่เนี่ยนะครับ
ก็กันกลายเป็นฝนแล้วก็ตกลงมาไปในเขื่อนต่างที่ได้บอกไว้นะครับ
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ครับเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังที่จะต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนสถานการณ์ฟ้าฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่สถานการณ์ฟ้าฝนจะไม่หนักหน่วงเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
เพราะว่าตอนนี้เองมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นยังคงอ่อนกำลังครับ
ดังนั้นจึงทำให้ฝนนั้นลดลงแต่ว่าจะมีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังฝนในวันพรุ่งนี้สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ไปดูกันหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดที่ต้องระวังสถานการณ์ฝนก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิสุนุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ
ครพนมนครราชศรีมาบุรีลำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี
ภาคกลางก็มีการจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์นะครับ
ภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีกับตราด
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็ประกอบไปด้วย
ชบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราชธานี
ในฝั่งอันดามันก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ
กรุงเทพโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐ของพื้นที่
นี่คือสถานการณ์ฝนที่ต้องจับตาและแน่นอนนะครับ
หลังวันที่ห้าเป็นต้นไปฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ